เขามีการทำพิธีบวงสวงพญานาคพันเสียน
แล้วเกิดเรื่องหือหาขึ้น
เรื่องฮือฮาที่ว่าคืออะไรไปดูค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะคุณผู้ชม
บนบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
เขามีการจัดบวงสวงพญานาคพันเซียนเห็นไหมคะ
แล้วคุณดูนี่โอ้ยเหมือนไหม
ลอยมาแล้ว ใช่คือต้องเล่าให้ฟังก่อนนะเท้าความก่อนนะคุณผู้ชมว่า
พญานาคพันเซียนหรือที่เรารู้จักกันในชื่อพญาอนันตนคราชนะคะ
ก็คือจริงพญาอนันตนคราชคือภาษณะคู่บารมีของพระนาราย
ซึ่งตามความเชื่อในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น
เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และความอุดมสมบูรณ์
ความสูงที่สร้างนี่มีขนาดสูงถึงเก้าเมตร
ทางพระครูประหลัดวิมลสิทธิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพลายชุมพล
ท่านก็ได้จัดสร้างขึ้นให้มีลักษณะเหมือนงูใหญ่
และบนศีรษะบนเสียนเนี่ยนะมีหง่อนที่คางมีเคลาด้วย
ลำตัวหางมีเกล็ดและลวดลายสวยงามมาก
นี่เสียญพญานาคขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางหนึ่งเสียน
และมีเสียญพญานาคกลางอีกข้างละสี่เสียน
รวมทั้งหมดเป็นเก้าเสียนด้วยค่ะ
และคุณเห็นไหมคะเสียญพญานาคเนี่ยขนาดเล็กโดยรอบเนี่ยยังมีรอบอีกนะ

ใช่ซึ่งเมื่อกี้เราเห็นภาพกันไปแล้ว
ตอนทำพิธีมีการรำบวงสวงกันแบบนี้
และท้องฟ้าที่มันเหมือนสว่างจ้า
ร้อนจัดจู่มีกลุ่มเมฆสีดำลอยมาเป็นกลุ่มเดียวเห็นไหมลอยมา
ลอยมามาบดบังแสงแดด
แล้วลักษณะของกลุ่มก้อนเมฆก็คล้ายกับพญานาค

ใช่ก็เลยทำให้บริเวณวัดพลายชุมพลตอนที่ทำพิธีเนี่ย
อยู่ก็ร่มเย็นลงมีลมเย็นพัดโชยตลอดเวลา
ชาวบ้านเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
นี่แหละเกิดจากความศักดิ์สิทธิ์

แต่มันก็เป็นไปได้กับช่วงหน้าร้อนแบบนี้

เขาก็เชื่อกันไปได้เหมือนกันนะ